ใส่ไข่สดใหม่
เป็นไงบ้าง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะมาเป็นปกติแล้ว
พรุ่งนี้ถือว่าเป็นการทำงานแบบเต็มปกติวันนี้แหละ

เพราะฉะนั้นวันนี้ขับรถขับรามีสติกันสักนิดนึง
รถติดแน่นอนทางเดินเข้ามากรุงเทพมหานคร

เขาบอกว่าเต็มที่ตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วฮะ
เออนะพูดถึงบุภเพสันนิวาสค่ะ
วันที่สิบเอ็ดก็เรียบร้อยจบอวสารไปนะคะ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังตามรอยกันอยู่นั่นแหละ
บอกเลยว่ายังตามไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
แต่ทีนี้เนี่ยเวลาตามไปแล้ว
หลายที่ก็อาจจะเกิดกลายเป็นกระแสขึ้นมา
ว่าไปเที่ยวแล้วขยะสกปรกมาก
เขาห้ามไม่ให้ปีนขึ้นไปถ่ายรูปบนวัดก็ไปทำนู่นทำนี่
เขาบอกว่าตามรอยบุภเพอย่างมีสติกันนะคะ
คุณผู้ชมอย่าให้พี่หมื่นต้องมานั่งตามด่าไล่หลังอย่างนี้ไม่ดี
เรียกว่าของเก่าล้ำข้าวเนี่ยมันก็ยากจะประเมินนะคะ
มีหลายวัดหลายจุดที่กองละครบุภเสันนิวาสยกกองไปถ่ายทำ
ไม่ว่าจะเป็นวัดเล็กริมน้ำที่อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นก็คือวัดเชิงท่า
เมื่อก่อนที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเลย
ตอนนี้ก็มีคนมาวัดเนี่ยน้อยแต่ก่อนนะคะพอละครฟีเวอร์ขึ้นมากลายเป็นวัดฮอตฮิตเข้าไปอีก

ทีนี้วัดเชิงท่าเนี่ยก็ต้องบอกมีสาราวัดการประเรียน

มาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะตั้งแต่สมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
ผนังด้านในสาราการประเรียนก็มีภาพจิตกรรมงดงามสวยเลยนะคะ
มีช่างฝีมือที่เรียกว่าอ่อนช้อยปรานีตบรรจง
เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติและทศชาติชาดก
ที่มีภาพวิถีชาวบ้านสมัยโบราณคือเรียกว่า
มีของสำคัญยังไม่ว่าจะเป็นแท่นพิธีธรรม
นะคะแล้วก็ธรรมาสโบราณอยู่ที่วัดนี้ด้วย
ทีนี้เนี่ยช่วงแฟนละครนักท่องเที่ยวก็อย่างที่บอกไปใส่ชุดไทย
ใส่ชุดแห่มาเที่ยวอายุทยากันเยอะแยะมากมาย
เป็นกระแสดีนะคะที่หันมาสนใจในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรามากขึ้น
เป็นกระแสที่หลายคนอยากให้อยู่ต่อไปนานอย่างที่เราได้พูดกันมาตลอดอยู่แล้ว
ทีนี้เนี่ยแต่งชุดไทยยังไงก็ต้องดูดี
ต้องให้ดูเรียบร้อยสวยงามให้ดูเย็นตาสบาย

เวลามาเที่ยวตามวัดเก่าแก่เนี่ยต้องบอกว่า
สำรวมระวังต้องมีจิตสำนึกให้มากในเรื่องของการร่วมกัน

หรือว่าเห็นใครทำอะไรไม่ดีเนี่ยก็ต้องคอยเตือนคอยบอก

โดยเฉพาะตอนนี้จีนมา ชาวจีนมาแบบเป็นทัวร์อย่างเงี้ยอย่างนั้นคุณก็ต้องรู้ว่า
เห็นบางที่อย่างเป็นขอบหน้าต่างในวัด
ไม่ใช่ไปปีนป่ายขึ้นไปนั่งแล้วถ่ายรูปอะไรอย่างนี้

บางทีมันขาดจิตสำนึกเป็นคนไทยห้ามขาดจิตสำนึกอยู่แล้วนะคะ
ตอนนี้ทางวัดก็ต้องออกมาเขียนป้ายตัวโตไว้เลยบอกว่า
เตือนสติห้ามนั่งห้ามปีน
มีพระพุทธรูปอยู่ตามมุมต่างก็ไม่ใช่ปีนขึ้นไปตามแบบ
อย่างกลางไม่ได้ ใช่อันนี้ไม่สุภาพเลยเนี่ย บางทีผู้หญิงด้วย take pic นะ take pic นะนี่ take a photo take. นะ
โฟกันใหญ่แองจี้ที่ลบบุรีก็ไม่ใช่ย่อยลบบุรีก็เต็มเลยนะเขาบอกว่าตอนนี้กระแสเนี่ยเลยจากอยุธยา
ที่ประทับของพระ นารายณ์ ยังยังมีอยู่แล้วก็มีเรือนของฟอลคอน ของพระนารายณ์วังก็ยังมีอยู่
ซึ่งอยู่ใกล้กับพระที่นั่งของพระนารายก็ประมาณสองสามร้อยเมตร

ซึ่งเป็นจุดมองชมดาว ยังเห็นอยู่ไหมทุกวันนี้ยังเห็นอยู่ไหม
ยังมีอยู่ โครงสร้างก็จะมีถนนถนนฝรั่งเศสนะ ยังมีโครงสร้างอยู่
ที่ตอนที่ธนทูตฝรั่งเศสมา ก็จะมีถนนชื่อถนนฝรั่งเศสค่ะ
คนก็ไปเที่ยวกันแถวนั้น อยู่ลพบุรีนี่ก็เป็นละโว
คือเมืองละโว ที่เมืองลิงเนาะไปดูลิงกันหรือเปล่า
แล้วก็เป็นที่นางเอกพูดในแม่หญิงกรเกตพูดก็คือพระปางสามยอด
ยังไปคนไปเที่ยวกันตอนนี้ไป

เยอะมากเป็นทัวร์ไงจากเรือนแม่ละเกดสู่เรือนของฟอร์คอน
ลอยล่องเรือกันเลยนะเดี๋ยวนี้เขาล่องเรือกันไป

เปอร์เซ็นต์ เกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกอืม

กว่าปีที่แล้ว สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ้าวโอเคนะครับ พูดถึงเรื่องของจีนก็เดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้สักนิดนึงนะครับเขาบอกงี้มีหญิงแสบเนี่ย

ล้าน อืม ยังไงอะ คนจีนแต่งหน้าเก่งมากคุณแม่ ก็ไม่ตอนนี้แอปพลิเคชันก็ลวงโลกตั้งเยอะตั้งแยะ รูปไม่ตรงปกเธอเดี๋ยวนี้ แต่งหน้าเก่งมาก
ส่งปกสิ คืออย่างนี้สำนักข่าวต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับว่า เขาเจอกันไหมเขาเจอกันไหม
ในหลีต้าชิงนะครับเข้าแจ้งความกับทางตำรวจนะฮะ

นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคม
นะครับว่าเงินในบัญชีธุรกิจครอบครัวของเขาเนี่ยหายไปหลายล้านหยวนเลยนะครับ
จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีการเค้นถามน้องชายคือในหลี่เสี่ยวชิง
ผู้ดูแลด้านการเงินก่อนที่ในหลีเนี่ยผู้น้องเนี่ยจะยอมรับบอกว่าเขาได้มีการนำ
เงินที่หายไปนั้นไปให้กับแฟนสาวสวยของเขา
ซึ่งอายุน้อยด้วยนะฮะนามว่าหวังสันเจีย

ซึ่งอ้างมีความรู้วงในเกี่ยวกับการลงทุนอย่างดีทีเดียวนะครับ
ลีเซียวชิงยอมรับนะครับว่าเขาโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของนางสาวหวังนะด้วยเหตุผลอื่นๆอีก
เช่นนะฮะตอนที่นางสาวหวังอ้างว่ามารดาของเธอป่วยเส้นเลือดในสมองในอุดตัน
หรือตอนที่เธออ้างว่าครอบครัวของเธอนั้นกำลังลำบากเพราะว่าติดหนี้พนันที่มาเกานะครับ
สรุปนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อย
ในหลีผู้น้องได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีของนางสาวหวังถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง
เป็นเงินกว่า เจ็ด ล้านหยวนหรือประมาณ สามสิบสี่ ล้านบาทสามสิบสี่ ล้านบาท
โดยที่นางสาวหวังโอนเงินคืนมาเพียงหนึ่งล้านยูหรือสี่ล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นนะครับ
อ้างว่าเป็นเงินปันผลจากการลงทุน
หลังจากมีการเริ่มการสืบสวนนะฮะตำรวจก็มีการสืบนะครับ
จนเกือบในทันทีนะครับก็พบว่านางสาวหวังเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เธอกล่าวอ้างเลย

โดยในหลีต้าชิงระบุนะครับบอกว่านางสาวหวังเนี่ยเกิดในปี สองพันห้า
แต่บัตรประชาชนของเธอนั้นกลับแสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้ว

และเมื่อตำรวจนะได้มีการนำรูปในประชาชนของนางสาวหวังนะฮะ
กับครอบครัวในหลีดูพวกเขาเนี่ยถึงกับช็อกใจ

เพราะรูปที่เห็นเนี่ยไม่เหมือนนางสาวหวังแต่อย่างใด
ปกติแล้วจะแต่งหน้าแต่งตาหนาเตอะอยู่ตลอดเวลานะครับ
ตำรวจได้มีการเปิดเผยนะครับว่าความสามารถในการแต่งหน้าของน้องสาวหวังนั้น
สร้างความยากลำบากให้กับพวกเขาด้วย
เพราะเหมือนกับว่าตำรวจเองต้องตามหาผู้สงสัยต้องสงสัยเนี่ยถึงสาม
คนด้วยกันนะฮะ หัวหน้าคล้ายเหรอ?
นางสาวหวังในสภาพที่ไม่แต่งหน้า
นางสาวหวังที่แต่งหน้าแบบบาง
รวมถึงนางสาวหวางที่แต่งหน้าแบบหนาเตอะ

ก็เนี่ยคนเราอะ คุยกันแล้วเห็น คนเราจริงๆ
แต่รูปอะ เห็นในเฟซบุ๊กตอนนี้วิวัฒนาการเขาแต่งหน้าเขาสูงมาก
เธอไม่ต้องอะไรเราดูสิ

ไม่ใช่เฟซบุ๊คด้วยเฟซบุ๊คกำลังลดระดับตัวเองลง
เดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันต่างของประเทศจีนมันกำลังเริ่มเข้ามาเห็นป่ะ
ที่แบบคลิปหกนาทีซื้อถั่วซื้อ
ถั่วนะเธอ โอนเงินไปให้คนโอนเงินหมด แล้วก็โอนเงินไปให้เขาเฉยเลย

ให้เขาใหญ่เลยให้เขาใหญ่เลย น้ำมนต์คือใคร?
จอกพวกนี้กระจอกพวกนี้ไม่ได้

ธุรกิจหนึ่งที่ประเทศจีนเขาจ้างเข้ามาเลยนะคืออะไรรู้ไหม

เหมือนกับเราอะเหมือนเมื่อก่อนสมัยเราเด็กไม่รู้แก่ไปป่ะนะ

เหมือนไอ้เด็กพวกนี้จะต้องมาถ่ายคลิปสวัสดีทำยังไงก็ได้
ให้มีคนมาดูเยอะ

เออเหมือนกับไอ้คนนี้คิดไม่ออกบอกเราเราคิดเกี่ยวกับการทำงาน

นะเธอ นี่ไงแล้วมันก็เชื่อถือไม่ได้ถูกไหม

ไม่เคยเจอตัวไม่เคยโดนตัวไม่เคยอะไร

ไปบอกเขาว่าแบบแม่ไม่สบายโอนตังค์ให้ฉันหน่อย
สมมุติบริษัทในบัญชีถ้าสมมุติพี่ชายไม่รู้
ไม่ตรวจสอบในบัญชีป่านนี้ไม่รู้หมดหมดเนื้อหมดตัวนี่เลยจากจาก

เนี่ยเนาะ ท่านผู้ชมเคยใส่บาท โอเค

ก็ไม่ได้ใส่ของแห้งใส่อาหารที่เพิ่งทำใหม่

ของพี่จะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกพี่ก็จะซื้อของแห้งเซเว่นแล้วก็ใส่ใส่ใส่ใส่
แต่ขณะเดียวกันพระที่เราบอกแล้วโรงพยาบาลสงฆ์ลองไปดูสิ
พระเป็นอะไรมากที่สุดรู้ไหม โรคเบาหวาน ไม่รู้

ไม่ออกบอกไม่ถูกทองหยิบทองหยอดไฟทองใส่เข้าไปก่อน

พระจะมีของหวานเกือบทุกมื้อแล้วก็พระก็จะแบบอาหารที่เป็นแป้งเยอะ

แต่ล่าสุดเนี่ยพระจะท้องเสียกันเยอะแล้ว

หรือบางทีเนี่ยเราก็เข้าใจนะอยากจะทำบุญ
เราก็จะซื้อกับข้าวทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แล้วก็มาอุ่นตอนเช้าบางทีมีเวลาอุ่นบ้างไม่อุ่นบ้าง
วันนี้คือเอาจริงแล้วเนี่ยอาหารมันเริ่มบูดเสียง่าย
เพราะอาหารถ้าสมมุติทำตามโฮเมดจริงอาจจะไม่ได้ใส่สารกันบูดหรืออะไรก็แล้วแต่
เมื่อทำไว้ปุ๊บมันมัน
มันก็เน่าเสีย เพราะฉะนั้น กลุ่ม มันเสียเพราะว่าเช้า ไม่ทำ
คนที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคจากภาวะอาหารไม่ถูกสุขอนามัยคือ

และขณะเดียวกันพระสงฆ์ที่ต้องออกเดินบินทบาทจากพุทธศาสนิกชนเนี่ย
ก็มีความเสี่ยงเจ็บป่วยจากโรคระบบทางเดินอาหาร
ก็เพราะอาหารบูดเสียได้ง่ายกว่าจะถึงวัดกว่าจะถึงวัดอีกถูกต้องไหม
ข้อมูลจากโรงพยาบาลสงฆ์นะฮะ บอกว่าเนี่ยปีนี้พบพระสงฆ์อาภาษณ์ด้วยอาการท้องร่วงนะ

รูป เพิ่มสูงขึ้นจากอากาศที่ร้อนมากกว่าปีที่แล้วอีก
จึงขอให้ประชาชนเตือนประชาชนสักนิดนึงว่า
เวลาคุณจะทำบุญแล้วอย่าเผลอไปทำบาปโดยไม่รู้ตัว
จริงทำบุญแล้วอย่าเผลอไปทำบาปโดยไม่รู้ตัว
เนื่องจากอาหารที่ปรุงเองที่บ้านเนี่ยหรืออาหารทุกวันนี้
คนจะเอาแบบสะดวกซื้อ สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท

พระสงฆ์เนี่ยบางทีถ้าสมมุติพระเคร่งท่านต้องฉันจริงนะ
สรรทุกอย่างที่มีมาแล้วรวมกัน
แมนเอาใช่ไหมล่ะแล้ววันนี้พระเก้งก็

เพราะฉะนั้นวันนี้พระเราเราจะรู้ได้ว่าพระองค์ไหนเคร่งหรือไม่เคร่ง นะครับ อืม
เพื่อจะให้พระมีทำบุญได้ถึงทำบุญ

ทั้งนี้อาหารเนี่ยควรจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจ

เช่นอาหารที่มีกะทิช่วงนี้หลีกเลี่ยงหน่อย

ยำต่างพอก่อนไหม

เพราะทุกวันนี้อาหารทะเลในฟอร์มาลีนล้วน

สำหรับอาหารถุงอาหารกล่องก็ควรจะแยกออกจากข้าว
ถูกที่สำคัญดูวันหมดอายุด้วยนะคะ
เวลาจะใส่ของอะไรไป แล้วก็ต้องคิดว่าบางทีเนี่ย
พระรับบิณฑบาตเนี่ยพระที่เขาเอาไปฉันจริงๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นไม่ใช่เสร็จเราใส่หกโมงเย็น
กว่าที่ฉันจะได้ฉันเนี่ยสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะ
อาจจะทำให้อาหารบูดเสียแล้วก็พระก็จะเกิดเอ่อ
เป็นพิษเกี่ยวกับ เป็นโรคเป็นโรคป่วย

หกพันล้านบนที่ดินที่แพงที่สุดของฮ่องกง
ขนาดนั้นอืม

เราไปต้องยอมรับว่าตอนนี้ทางมุเศรษฐีในเอเชียของเรา

แล้วก็ตอนนี้แจ็คหมากเนี่ยน่าจะครองโลกได้พอกับโอเคละ

เพราะว่าเขาชอบความสมรรถะเขาชอบความเรียบง่าย
นั่นคือฝรั่งนั่นเขาเป็นยิวเขาเป็นยิวมาก่อน
เขาก็จะอยู่กันแบบง่ายแต่ในขณะเดียวกันคนเอเชียอย่างเรา
เวลาจะดูฐานะจะต้องดูที่บ้าน
ที่หลายคนบอกว่าโอ้โหบ้านของเขาเนี่ยคือสถานที่ที่แบบว่า
เป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศจีน
มีมูลค่าทรัพย์สินถึงสองแสนล้านหยวน
หยวนหนึ่งก็ตกห้าบาท สองนะ โอ้โหไม่รู้กี่ล้านล้านอะ
ล้านล้านบาทคุณคิดดูเองแล้วกัน อืม
กินดอกเบี้ยแค่ปีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เหลือเฟือแล้ว
เราก็รู้อยู่แล้วว่าที่ดินที่แพงที่สุดในเอเชียนั้น

ฮ่องกงเนี่ยแพงมหาศาล
เขาก็ได้บ้านหลังที่เราเอามาให้ดูเนี่ย

อยู่ตรงไหนของ ไว้ในพื้นที่ที่ขึ้นชื่อว่า
แพงที่สุดบนเกาะฮ่องกง
หากใครเคยไปที่ฮ่องกงคงจะทราบดีก็คือ
พีค ตรงไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมไง อยู่บนเขา
ที่เราไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วเป็นบีชตรงนั้นนะฮะ
คือย่านที่ต้องยอมรับว่าตรงจุดตรงนี้
จริงแล้วเป็นที่อยู่ของอภิมหาเศรษฐี

บอกว่าเพื่อที่ให้มังกรหลอดผงรอดผ่านอะไรอย่างนี้
บริเวณพื้นที่ตรงนี้เขาซื้อไม่ใช่บ้านอยู่ถาวรนะคะ

เพื่อที่ที่ทำไมถึงไม่ไปอยู่ในเมือง
ไม่ไปอยู่ตรงมงก๊กไม่ไปอยู่ตรงฮ่องกง

พื้นที่ที่เขาบริเวณนี้ยังได้ทำลายสถิติอสังหารินทรัพย์
ที่แพงที่สุดในเอเชีย

ราคาของบ้านเราคิดเป็นตารางวา
หรือดอลลาร์ต่อตารางฟุต
ต่อฟุตหนึ่ง ฟุตหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย วันนี้คูณ สามสิบสาม
ตีไปเลยสามสิบสามตอนนี้ไม่ถึง หรอก สามสิบสาม ฟุตหนึ่งหกแสนสี่หมื่นบาท
แพงกว่าที่ฟุตละฟุตละหกแสนสี่หมื่นบาท
แล้วก็ บ้านหนูอีกอะ
แพงกว่าที่ที่แพงที่สุดในเมืองไทยอีกแล้วว่า
ฟุตหนึ่งโต๊ะนี้โต๊ะนี้ประมาณกี่ฟุต จิ๋วเดียว ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้สามสิบฟุต ฟุตหนึ่งก็ ไม่นิดเดียวเองอะ
ฟุตเท่ากับกระดานหนึ่งไม้

กระดานนั้นน่ะ ไม่ใช่ไอ้นี่มันใหญ่ไป

อะคุณคิดดูว่าเนี่ยหกแสนกว่าบาท

แล้วเมื่อกี้บ้านเขาขนาดนั้นคือหนึ่งไม้บรรทัดน่ะ
ไม้บรรทัศน์อยู่ที่หกแสนกว่าบาท
แล้วเขาตอนนี้คือกลายเป็นแบบเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่แพงที่สุดในเอเชียแล้วนะฮะ
แล้วก็คุณแจ็คหมาเนี่ยเจ้าพ่ออารีบาบาได้มาซื้อคฤหาสน์ในระแวกนี้ไว้
ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยแบบไม่ต้องไปคิดบวกแบบถูกต้องเลยนะ

แล้วหลังนี้ หกพันหนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท
ไว้พักตากอากาศ แต่ต้องยอมรับว่า เขา ถ้าสมมติคุณ ไปเจอความคิด ของเขา เราเราเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ย โอ้ เขา รวยเขาขยันเขาแบบอืมอืม
เอาแรงบันดาลใจมาจากอารีบาบาเยอะมาจากอารีบาบาว่า
การคิดของเขาเกิดมา จากคนจนมาก เขาเกิดมาจากคนจนมาก โอ้เลิศโอ้มากอะค่ะ
สุดยอดเลยจนวันนี้เขาเป็นคุณคิดดูว่าบ้านพักตากอากาศหกพัน
ดังนั้น โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันนี้ดีกว่านะฮะ
เราไปดูแบบคนสบายกันแล้วบ้างไม่ต้องรวยมากแต่ก็อยู่ได้

จะจบแล้วนะจะจบแล้ว
หนึ่งนะ

เอวไม่เกรงใจอายุกันเลยทีเดียวนี่เห็นไหมล่ะ นะครับอายุนี่ไม่ใช่ปัญหานะฮะ เออน่ารัก
ลุงป้าสายฮานะครับเปิดฟลอเต้นท่าเก็บลิ้นจี่กลางสวนผลไม้

เรื่องราวน่ารักจากผู้ใช้เฟซบุ๊คกล้วยปิ้งคิงคองนะครับ
ได้โพสต์คลิปวิดีโอของหญิงชายวัยกลางคนนะฮะคู่หนึ่งนะครับ

แต่ว่าจะเก็บแบบธรรมดาเนี่ยมันดูเฉยเกินไป

ส่วนคุณลุงเต้นท่าดึงดาวนะฮะ

มันดูแล้วยิ้มอะน่ารักดีเป็นคนง่ายแล้วก็

ไม่ต้องเป็นอย่างแจ็คมาหรอกเป็นอย่างแค่ นี้ก็พอ แต่ไม่ต้องอยากเป็นแจ็คมาก็มีความสุขเหมือนกันเออน่ารัก

อีบ้า ไม่เหลือสวนแล้วเหรอคะ ไม่เหลือแล้ว

ไปเอามานี่ดีกว่าเราเคยพูดมนุษย์โคมันยองโคมันยอง
โคมันยองก็ เป็นมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ไงเธอ
ใช่แล้วเขาก็ว่าเขาก็วิวัฒนาการมาเป็นมนุษย์ปัจจุบันนะคะ
โคมันยองก็หรือว่ามนุษย์โฮโมเซเปียน
เซเปียนก็เป็นสายวัฒนาการหนึ่งของมนุษย์นะคะ
เรียกว่ามีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ในปัจจุบัน
กระโหลกศีรษะของมนุษย์คมมันยองมีความโค้งมนใบหน้า
เล็กแต่ว่าสมองใหญ่นับว่าเป็นมนุษย์ที่มีสติฉลาด

เนื่องจากว่ามนุษย์กลุ่มนี้สามารถวาดภาพบนผนัง
แล้วก็ประดิษฐ์เครื่องมือต่างเพื่อใช้ดำรงชีวิต
ก็คือจริงเป็นช่วงวิวัฒนาการมาเรื่อยจนถึงมนุษย์ปัจจุบัน
แต่ในช่วงนั้นเขาบอกว่าโคมันยองเองก็สามารถที่จะประดิษฐ์ใช้อะไรเองได้
สมมุติว่าจุดไฟเองได้หรือเขียนผนังได้แต่ไม่รู้ว่าเขียนมาได้ยังไง
ก็เลยบอกคนกลุ่มพวกนี้ฉลาดมาก
ก็ปีพศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดนะคะนักมนุษยวิทยา
ก็ได้ค้นพบซากกระดูกของมนุษยโคมันยองเพศชาย
ก็ได้รับการยืนยันว่ามีอายุเก่าแก่ถึง สองหมื่นแปดพัน ปี

ก็เป็นซากเป็นซากแล้ว
โดยพบซากภายในถ้ำเอซี่นะคะทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศส
แต่เมื่อเร็วนี้เนี่ยนักมนุษยวิทยาจากมหาวิทยาลัยวาซายแซงกงแตงอองนะคะ
ฝรั่งเศสก็นำซากมนุษย์โครมันยองนี้มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับใช้กระบวนการนิติวิทยาศาสตร์สร้างภาพใบหน้าขึ้นมาใหม่
ถ้าเป็นมนุษย์โคมันยองตอนนั้นตอนนี้ก็เป็นแบบใบหน้าของมนุษย์โบราณดังกล่าวเนี่ย
ไปด้วยตุ่มเนื้อขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้าง
นักมนุษยวิทยาอธิบายบอกว่าก้อนเนื้อใหญ่ที่สุดอยู่ตรงหน้าผากนั้น
อาจจะเกิดจากโรคทางพันธุกรรมที่รู้จักกันในชื่อเท้าแสนปม

มันมีตุ่มขึ้นมานี่ใหญ่อย่างนี้
คือการเกิดเนื้องอกที่แนวระบบประสาทและส่งผลทำลายกระดูก
จึงมีความเป็นไปได้ว่าภายในหูซ้ายของมนุษย์โคมันยอมผู้นี้
จะได้รับความเสียหายจากการที่เนื้องอกมันโตขึ้นมา

ก็มีอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีมันก็เป็นวิวัฒนาการของมนุษย์มา
วันนั้นเพิ่งไปกาลสินมาแล้วไปพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อะค่ะ

เห็นพิพิธภัณฑ์ที่นั่นเรารู้สึกแบบเมืองไทยมันมีที่ที่ดีแบบ
นี้แล้ว มันดี มาก ขอนแก่น เมื่อก่อนเขาก็ เชื่อ อืม

คุณผู้ชมเวลาเราไปเมืองนอกเรามีโอกาสได้ไปเห็นซากของไดโนเสาร์
เมืองไทยมันมีเข้าไปในนั้นแล้วตื่นเต้นด้วย
ทุกอย่างมันเดินไปแล้วมันจะเห็นวิวัฒนาการของมนุษย์
วิวัฒนาการตั้งแต่สมัยโลกดึกดำบันผ่านมากี่พันล้านปี
จนมาถึงแบบมนุษย์ปัจจุบันนี้มันแบบ
ลองไปเดินพิพิธภัณฑ์พวกนี้คุณผู้ชมได้ความรู้
เขาบอกว่านี่ไม่ต้องอะไรหรอกพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเนี่ย
ลองไปดูสิถ้าสมมุติดูประวัติศาสตร์อย่างนี้

ว่าเขาพัฒนาออกมาแล้วมันสนุกขนาดไหน
โอเคพักสักครู่ช่วงหน้าไปดูความรักหวานแหวว
นะฮะของหลายคู่ใช่ไหมคะ

คู่ไหนจะหวานสุด

เอาละฮะกลับมากัน

ใส่ไข่กันเองอะไรล่ะพี่เล่าหนูอยากรู้เลยเห็นไหม

ที่ปีนี้เขาบอกมีโอกาสจะแต่งหรือเปล่าแต่งไหมแต่งแต่ง

ไปดูอะไรก็ไม่รู้เนาะแต่เมทัลเนี่ยก็ดูแลอยู่

พากันไปซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเมทัลเนี่ย
ก็แบบว่าเข็นรถโดยมี ดูแลเป็นพยาบาลเนอะ

น้าที่ถือตะก้าเป็นช็อตเด็ดที่โอ้โหชาว
เน็ตนี่เขาอิจฉากันใหญ่เลยนะแล้วก็ ตอนที่เม
ต้องบอกกับหนุ่มโดมว่าขอบคุณกล้ามเนื้อของนางด้วย
ก็เลยจัดการจุ๊บแก้ม
ใส่เสื้อก็ต้องใส่เสื้อ

คู่รักไม่ว่าจะเป็นคุณเคนภูมิกับคุณเอสเตอร์เนี่ย

ประเดิมร่วมงานกันครั้งแรกในซีรีส์เรื่อง
จัดระเบียบไอจีว่ะ จากบอก ฉันอย่างนี้ มัน คืออะไรไอจีจัดระเบียบไอจี คืออะไร ก็ อาจจะได้นะมัน เยอะไม่ใช่ก็ มันเยอะเกินมากก็ ปัดปัด ไปบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ ก็เดี๋ยวพี่ป๋อเขาก็follow พี่เอ๋คนเดียวไงคือแบบว่าเขาก็แบบเป็น พื้นที่ ให้คน ไม่ แต่ก็ ฉันเคยถามนางว่าอ้าวถามในรายการนะแล้วได้ข่าวว่า
ตามข่าวเขาบอกว่าอันฟอโลดารากลุ่มดาราช่องสามหมดเลยเหรอ แล้วน้องว่าไง
บอกอ๋อไม่ค่ะหนูแค่จัดระเบียบไอจีของหนู มันคืออะไรฉันอยากจะ มันจะได้อะพวกฉันอาจจะแก่ไป ก็โอเค ชัดเจน
แล้วหรือเปล่าไม่รู้จักคำว่าจัดระเบียบไอจีคืออะไรอะ ก็ไม่สมมุติว่าปรับไป
บางทีเลขคน follow เยอะมากไงนึกออกป่ะแล้วแบบสมมุติว่าบางอันที่มันเป็นอันที่เราอยากดูจริงๆอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบหาไม่เจอไงก็เอาให้ มันน้อยๆอืมอืม อืม
คู่นี้ดีกว่าคู่นี้ดีกว่าดีเจพุทธกับคุณจุ๋ยนะฮะก็บอกงี้ดีเจพุทธกับคุณจุ๋ยเนี่ยนะครับ
ควงคู่วางศิราเริกหล่อละคังนะฮะก่อนจูงมือ
ไปถ่ายรูปสุดหวานกับต้นคูณสีเหลือง
เรียงรายริมถนนสวยสะพรั่งเลย อะไรกันคะ เอ๊ะอะไรคะคุณมดดำกับคุณรถเมย์อะไรกันคะ เขาบอกอย่างนี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นคู่รัก
สายบุญนะฮะสำหรับคู่ของสาวจุ๋ยนะฮะแล้วก็หนุ่มดีเจพุทธที่มักจะหาเวลา
ว่างจูงมือกันไปทำบุญอยู่เสมอ โดยล่าสุดนะทั้งคู่ได้

ปุศจิกาเห็นเปล่า

แถมหวานจนมดเนี่ยเดินตามเลยคุณพระดำเป็น

ตุลาหรือพฤศจิ เออแต่จำได้ว่าประกาศมาไป ปลายปี พี่ก็ต้องไปอยู่แล้วไหม เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่จะรู้ก่อนเลยน้อง เหรอเขาไม่เชิญหรือเปล่า
จะบ้าเหรอคุณต้องไปอยู่แล้วอย่ามาสิ เขารู้ไงเพราะว่าคนที่แต่งงานเขาเชิญคุณแม่ทุกคนนะ
ให้ซองคุณแม่ไปมีแต่ได้เพราะคุณแม่ไม่แต่งงานกับใครอยู่แล้ว

อ้าวใส่หรือเปล่า

เขาบอกอุ้ยหลายคนบอกคู่นี้แหละ

สองคนก็กลับมาเปิดตัวว่าคบกันซะอย่างนั้นก็เริ่ม
ไม่แน่ใจบางทีรักกันจริงหรือเปล่า
แต่หลังเนี่ยทุกคนเริ่มจะมั่นใจแล้ว
เพราะว่าเห็นความฟินเห็นความที่แบบว่าเขาไปไหนมาไหนด้วยกันนะ
จะไปสวีทตามภาษาคู่รักคนบันเทิงก็ไม่ค่อย

เขาบอกส่วนใหญ่มียายก้าวไปด้วยไง

ยักษ์ขมูขี่ยายยักษ์ไปด้วยนะยายก้าวไปด้วยตลอดเวลา
แล้วก็ก้าวก็ถือว่าเป็นเงาติดตามติดของใหม่เลย ถูกไปกับน้องใหม่ตลอด
แล้วก็เขาไม่รู้เขาบอกว่าบางทีก็ทำไมไม่มีใหม่กับเต๋ออยู่สองคน
เอาเวลาที่ไหนไปสวีทกันบ้างเอาเป็นว่ามาเชียร์กันดีกว่าว่า
สองคนนี้จะเป็นยังไงกันต่อไปเนาะ
นะ มีหลายคู่เลยเห็นไหมล่ะช่วงหน้ามีคู่ไหน ช่วงหน้าดังพันกรเดินตัวปลิวพลิ้วไหวชมซากุระที่ญี่ปุ่น
กระเป๋าได้ไหมเขามีกระเป๋าถือสวยต้องมีนะ
เจ็ดตัวละครขโมยซีนมาแวบเดียวนะฮะแต่คนถามหาสนั่นโซเชียลนะครับ
ในบุภเพควันหลงเดี๋ยวกลับมาครับ อ่าโอเค

เอาละครับมารวมเจ็ดตัวละครขโมยซีนนะฮะบอกมาแวบเดียวเนี่ย
คนถามหาสนั่นโซเชียลเลยนะครับ จบไปแล้วนะสำหรับละครสุดฮอตอย่างบุพเพสันนิวาส

นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ฉีกทุกกฎของละครพีเรียสนะครับ

เศร้า เออ มีจริงเหรอ มีมีไม่รู้จะดูอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาดูย้อนหลังเขาสิ
ไม่ดูเรื่องอื่นก็ได้ค่ะมีละครเรื่องอื่นด้วยคุณผู้ชม
ให้ดูวนไปวนมา หลายคนก็อยากจะแบบเอ๊ะเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะเขาจะแต่งงานกัน
นะครับก็เรียกว่ามีนักแสดงที่เจ็ดตัวละครในละครเรื่องนี้เนี่ยนะฮะที่โผล่มาปั๊บ
แวบ แต่คนนั้นพูดถึงแล้วก็พยายามตามหาถูกต้องนะฮะ
คนแรกเลยนะครับก็คือสตรีสูงศักดิ์ที่อยู่ในเรือ แล้ว ก็นางเอกเนี่ยไปเห็นระหว่างที่ลงเรือนะครับ อืม
คือคนนี้นี่ครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยตัวละครนี้เป็นหญิงสูงศักดิ์นะครับ
ที่ในเรือที่แม่หญิงการะเกดเอ่ยปากชมว่าสวยนักสวยหนา งามสง่าสะดุดตาที่ทุกคนต้องก้มหัวให้เวลาเรือแล่นผ่าน
ผู้หญิงคนนี้นะฮะเธอชื่อว่าคุณเจนเจนจิราจันทรศร ผมก็ไม่รู้ คือใคร โอ้โห ไม่รู้จักเลยอะ
เขาบอกมาแค่นี้ มารับเชิญแวบจริงๆ นะฮะคนต่อไปนะครับหลวงศรียศ
เปิดตัวมาด้วยฉากที่ขี่ม้าเท่ๆช่วยผู้หญิงการะเกดที่กำลัง คนนี้รู้จักเลย รู้
รู้ไหมคนนี้ตอนนี้ค่าตัวที่เขาเรียกไปเท่าไหร่รู้ไหม
เวลาไปออกงานแสนกว่า แสนสาม ว้าว เขาเป็นลูกคุณหนูอยู่แล้ว
เขาเป็นลูกผู้รักมากดีอยู่แล้วเธอบ้านเขารวยมากอยู่แล้วครับ
ไม่ต้องไปก็ได้ กลุ่มของเขาเป็นกลุ่มแบบว่ากลุ่มซุปเปอร์คาร์
ก็บอกแค่ฉากนั้นฉากเดียวนะที่ออกมาช่วยผู้หญิงเนี่ยนะครับโอ้โห
สาวนี่กรี๊ดสนั่นเลยผู้ชายคนนี้นะครับเขาชื่อว่าเอิร์ธวิศววิทย์
อ่าซึ่งชีวิตจริงนั้นนะฮะเขาชอบเข้าฟิตเนสหุ่นเลยเป๊ะปังอย่างที่เห็นนะครับ
ตัวจริงหนุ่มเอิร์ทนะครับเป็นหนุ่มสายรถซุปเปอร์คาร์นะ ใช่เห็นไหมล่ะ
มากเลยคนนี้ เห็นไหมล่ะฉันดูไอจีเขาทุกวันเลยเธอ

เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแม่สารี่เนี่ยนะครับหัวหน้าบ่าวในครัวนะ
มีแม่สาลีอีกคนนึงนะผมมาผมมานี่แม่สาลี
หัวหน้าบ่าวในครัวที่ตัวจริงนั้นมีชื่อว่ากิจจาราโพนะครับ
คุ้นเนาะ นางทำ costume ใช่ไหม เนี่ยนะฮะ ใช่ใช่ใช่ใช่
ใช่เป็นถึงหัวหน้าฝ่ายคอสตูมคอยดูแลรับผิดชอบเสื้อผ้าให้นักแสดงทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ที่เห็นแต่ละคนเนี่ยสวยงามหล่อเนี่ยนะฮะก็มาจาก แหละ คนนี้แหละ
ส่วนคนต่อไปคนที่ผมชื่นชอบมากเลย

คุณคาร่าสาวใช้แม่มะริ

นี่นะฮะสาวหน้าฝรั่งที่ออกมาในฉากแต่งตัวให้แม่มะลิก่อนวันแต่งตอนวันแต่งงานนะครับ
ถึงแม้จะยืนหลบอยู่ด้านหลังแม่มะลิ
แต่ด้วยความสวยนะฮะความขาวของเธอช่างมีออร่าเป็นประกาย
เธอมีนามว่าซูริซูซันน่าเรโนนะครับ
ตัวจริงสวยเซ็กซี่แถมหุ่นดีอีกด้วย

เห็นแล้วก็ตาลุกวาวกันเป็นแถวเลยนะสำหรับคุณผู้ชายทั้งหลาย

คนนี้ใช่ไหมที่ไปเป็นชู้กับทางเป็นเมียแล้วกับทางฟอร์คอน

ที่แม่มะลิเสียใจไงที่หนีไปหนีไปบ้านไปอยู่บ้านพ่อแป๊บนึงแล้วก็กลับมา

มีอีกมีอีกมีอีกมีอีกมีอีกมีผมขอดูหน่อยอ่า

คือออกมาคู่กับคาร่าแต่ถึงแม้ว่าจะกระแสเบาๆหน่อยแต่ความน่ารักของเธอก็ไม่ใช่น้อยนะฮะ เลือกมา
จริงเธอชื่อว่าบีอายุยี่สิบปี

เป็นนุ่มหล่อหน้ามนต์ในฉากงานแต่งงาน

คนนี้ใครอะยังไปตามหาว่าเขาคือใคร

นะอยู่ข้างหลังพี่ขุนนะครับกับคุณแม่กรเกตนะฮะ

แต่ว่าก็ทำเอออจนเจ้าสาว

แล้วก็ตามสืบหาว่าหนุ่มคนนี้คือใคร

ตรินผู้รุ่งเรืองหนุ่มหน้าตาหล่อ

หุ่นล่ำเป็นทั้งในแบบนักแสดงแล้วก็ยังเล่นโฆษณาอีกด้วย
ทรินมาสเตอร์ ไม่ต้องกด
คุณแม่กดตามแล้วคุณแม่ต้องกด ด้วย ตามแล้ว

หุ่นดีเขาหุ่นดีเขา กดไลค์เลยคุณแม่

ใจนิดนึง นางเป็นใครนางเล่นละครอะไร

โอ้เขาเอาเราก่อนไหมอะ นั่นนะ
ฉลาดตอบนางฉลาดตอบ
คนสุดท้ายปิดท้ายกันที่ศรีปราศนะครับ

เป็นบุตรของพระโหราธิบดีนะครับ

ซึ่งเป็นพี่ชายของมือสุนทรเทวานั่นเองนะครับ
โดยผู้รับบทนี้คือดรีมนัทภพ

ประวัติศาสตร์วงการบันเทิงนี้เราควร เด็กนิเทศ
อมอะไรอยู่ครับเนี่ย นะฮะเด็กนิเทศควรจะเอาไปศึกษาเลยจริงๆนะว่าละครอะไรหนึ่งเรื่องที่สามารถทำให้
เดียว ดังหมดแล้วคนตาม ตามหา

จริงนะเนี่ย มันไม่เคยเกิดขึ้น มันไม่ ใช่ต้อง มัน

ริง เอาดังไหมเอาดังเพื่อนคุณบ้างดัง พี่ดังไปไหนพี่ดังไปไหนมา ดังวัน พี่ดัง วันเกิดเธอเห็นวันเกิดหรือยัง ร้อง ไม่ดังไม่ไม่ดังหรอกพี่ดัง ดังพี่ดังไปไหนมา ทำไม

ปิดก่อน เล่นเองคอนเสิร์ตเองพี่ไปเปล่า

อู้สวยทุกคนเดินดิบพริ้วใส่กระเป๋า
อืมนี่คุณหนุ่มดูนี่วันเกิดเขานี่นี่นี่นี่

นี่ ใส่กระโปรงสีเขียว

โอ๊ยจะมองเห็นไหมเนี่ยเออเห็นแล้วเห็นแล้ว เออ

นี่นี่คือชุดของคุณดังพันกรที่ผ่านวันเกิดที่ผ่านมานี่

มากนี่คือชุดวันเกิดเขานี่

อะไรนะเธอไม่ชิวนะ

นี่แอร์เมสบอกว่าแอร์ไหม

แม่ โอ้โห

เขาเป็นผู้นำแฟชั่นแล้วล่ะอันนี้คือสุดของจริงแล้ว
ดังปันกรเนี่ยนักร้องต้องยอมรับว่าเขาเป็นที่นิยมมากในยุค เก้าสิบ
ที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าเป็นแฟชั่นนิสต้าไปแล้ว
ไม่ว่าจะจับถือหรือสวมใส่อะไรเนี่ยก็ล้วนแต่แบบว่าทุกอย่าง
ดังจะไปก่อนเลย แล้วส่วนหนึ่งเขาก็ไปญี่ปุ่น
ก็จะไปเก็บของทั้งหลายเนี่ยเนาะในที่สุดเนี่ยนางพันกรก็
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าว่างู้งี้เลยนะดูรูปนี้สิ
คนที่อยู่ด้านข้างทุกคนมอง

โอ้ฉันฉันเอาอะไรไปสู้กับเขาแล้วเธอ

ก็เรียกว่าออร่าความสวยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันจริงค่ะ

เรื่องของหัวใจตอนนี้ก็แบบว่าปิ๊งปั๊ง
เป็นความรักที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ
สถานะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคนรู้ใจ

ไอซียูโฟโต้ได้ผู้ผักก็

เล่นก็เห็นว่ามีเล่นอยู่เนอะ
เนี่ยล่าสุดทั้งคู่ก็ควงกันไปล่องเรือกับแก๊งเพื่อนๆคนดังนะแน่นอนว่าเป็นวันพักผ่อนของทั้งคู่หลังจากที่ทำงานกันมาอย่างหนักหน่วง
งานนี้สาวมิ้นก็จัดเต็มทั้งความสนุกและคอสตูมกับการมาเยือนทะเลนะคะ
จะเห็นว่าน้องมิ้นเนี่ยโอ้โหเป็นไงขนชุดว่ายน้ำไปแต่เขาเป็นคนหุ่นดีมาก
อ๋อ ไปภูเก็ตใช่ไหมภูเก็ต
แล้วก็มีภาพสวยออกมา
จะมีความน่ารักของเขาอย่างนี้
ภูผาถ่ายรูปเต็มเลยแสดงว่าภูผาชอบถ่ายรูปเหรอ?

เราจะเห็นว่าเหตุการณ์รถคว่ำเยอะมากปีนี้เยอะ

หนึ่งวันนี้คุณจะเดินทางบางคนอาจจะขับรถขับราอยู่
หรืออาจจะทำอะไรอยู่คุณอึดอัดตั้งแต่ก่อนสงการแล้ว

คนที่เกิดอุบัติเหตุสักส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในลักษณะราศีนี้ทั้งนั้นเลย
ไม่ลักษณะก็ต้องช่วงวันเกิดของราศีนี้มันเกิดขึ้นจริง
เพราะฉะนั้นคนก็เลยถามมาว่าทางมูไนท์ว่าสองราศีนี้จะเริ่มดีขึ้นมาเมื่อไหร่
ทางเฟซบุ๊คแฟนเพจของมูไนท์
หลังวันที่ยี่สิบหกเมษายนอีกไม่กี่วันอีกสิบกว่าวันเนี่ยนะฮะ
อีกสิบวันเนี่ยชีวิตของสองราศีเนี่ยจะดีขึ้น
ทั้งเมถุนแล้วก็ธนู ตอนนี้ตีกับคนรักอยู่ก็ อ๋อทุกเรื่องเลยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเดิน
อย่างกระเป๋าแบนแฟนทิ้งโดนทิ้งอุบัติเหตุสองราศีนี้
เขาบอกปีนเป็นสองราศีที่เที่ยวสงการอย่างไม่สนุกเลย อดทนจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
ระวังพรุ่งนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะวันนี้สำหรับใครที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะคะ